คุณผู้ชมอยากให้ดูเคสนี้กันหน่อยนะคะ
คือเวลาเราตามใจความอยากกินของเรามากเกินไป
บางทีมันเป็นภัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับคนที่เป็นผู้ป่วยอยู่แล้ว

น้องกลิ้งเนี่ยเป็นเด็กผู้ชายอายุสิบสามขวบที่นครสวรรค์
คือน้องมีภาวะออทิสติกแล้วน้องก็พูดไม่ได้
แล้วน้องเนี่ยมีภาวะโรคอ้วนด้วยเพราะว่าน้ำหนักของน้องตอนนี้นี่ค่ะ
เกินกว่าสองร้อยกิโลกรัมแล้วนะคะ
เป็นเรื่องราวที่เพจเฟซบุ๊คมูลนิธิปวีนาหงษกุลเพื่อเด็กและสตรีออกมาโพสต์เอาไว้ค่ะ
บอกว่าครอบครัววอนขอให้ช่วยเหลือเด็กชายเอกรินแก้วกิจจาหรือน้องกลิ้ง
วัย สิบสาม ปีที่มีน้ำหนักเกินกว่า สองร้อย กิโลกรัม พิการออทิสติก พูดไม่ได้
จากทางบ้านมีฐานะยากจนแล้วก็น้องยังไม่ได้รับการรักษาที่ไหน
วันนี้ค่ะผู้สื่อข่าวลงพื้นที่ไปที่บ้านของน้องกลิ้งนะคะ
ที่ตำบลบ้านแดนในอำเภอบรรพฤษภิษัย
ไปเจอคุณหมอธาราเทพวิชัยโยในแพทย์ชำนาญการโรงพยาบาลบรรพฤษภิษัยค่ะ
มาพร้อมกับนางอารุณีเต็งสุวรรณพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดนครสวรรค์
ก็เข้ามาช่วยเหลือแล้วก็ตรวจร่างกายน้องกลิ้งในเบื้องต้น
เรื่องต้นสรุปออกมาว่าน้องกลิ้งยังคงเดินได้อยู่นะ
ยังเดินเองได้แต่ว่าเดินได้ไม่ไกล
แล้วก็ยังพอช่วยเหลือตัวเองได้บ้างนิดหน่อย
สำหรับสาเหตุที่ทำให้น้องกลิ้งมีน้ำหนักตัวเยอะขนาดนี้เนี่ย
เป็นเพราะว่าคือน้องมีภาวะออทิสติก
น้องก็จะมีอารมณ์ขึ้นขึ้นลง
ทีนี้น้องอยู่กับคุณตาคุณยาย
คุณตาคุณยายก็เล่าบอกว่าเวลาน้องกลิ้งหิวหรือว่าอยากกินแล้วไม่ได้กินเนี่ย
น้องจะหงุดหงิดน้องจะอารวาส

พอให้กินไปเรื่อยโดยที่ไม่มีการห้ามกันนะคะ
น้ำหนักน้องก็เลยเพิ่มขึ้นเรื่อยจนกลายเป็นโรคอ้วนแบบนี้นะคะ
นายบุญเลิศฉ่ำสนอตาเขยของน้องกลิ้งบอกว่า
กลิ้งเนี่ยอยู่กับคุณตาคุณยายคือนายเฉลียวกับนางสายทิ้ง
คุณตาเนี่ยแปดสิบปีแล้วคุณยายเนี่ยเจ็ดสิบสี่ปี
ตาทั้งยายเลี้ยงดูน้องกลิ้งมาตั้งแต่อายุสามขวบ
เพราะว่าแม่น้องกลิ้งเสียชีวิตส่วนพ่อก็คือไปมีครอบครัวใหม่
ทุกวันนี้คุณตาบอกโอ้โหเสื้อผ้าไซส์ใหญ่ที่สุดที่มีในท้องตลาด

คือต้องเอาเสื้อไซส์ใหญ่สุดที่ว่าสองตัวมาเย็บติดกันให้น้องกลิ้งใส่
แต่น้องกลิ้งก็ไม่ใส่เพราะอากาศมันร้อนนะคะ
พอร้อนแล้วเขาก็หงุดหงิดเขาก็เลยไม่ใส่
เวลานอนน้องก็ไม่สามารถนอนหลับได้น้องต้องนั่งหลับ
เพราะว่าถ้าเกิดนอนแบบเอ็นตัวลงไปปุ๊บเนี่ย
หายใจลำบากด้วยน้ำหนักตัวที่มันเยอะมันกดทับระบบหายใจ

ไปหาหมอทีลำบากมากเพราะว่าน้องขึ้นรถไม่ได้

แล้วขึ้นกระบะหลังกว่าจะขึ้นได้ก็ทุลักทุเลอยู่เหมือนกัน
ทีนี้สิบสามเมษายนที่ผ่านมา
คุณยายที่เลี้ยงน้องกลิ้งมาตั้งแต่สามขวบ

กลิ้งมีภาวะซึมเศร้าไปอีกค่ะ
เพราะว่าคุณยายเลี้ยงมาแต่เด็กก็เหมือนแม่คนนึง

เรื่องต้นคุณหมอธรเทพบอกว่าแนวทางการรักษาน้องกลิ้งนะ
อันดับแรกสุดเลยลดน้ำหนักก่อน

กินได้แต่ว่าให้เป็นอาหารประเภทต้มกับนึ่ง

ลดของทอดเด็ดขาด
ป้องกันการเกิดภาวะแทรกซ้อน
ต้องปรับเปลี่ยนท่านอนด้วยการนั่งและนอนสลับกัน
ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะมีน้ำหนักกดทับบริเวณช่องหายใจ

ช่วงนี้เดี๋ยวจะให้เจ้าหน้าที่ของเทศบาลบ้านแดนแล้วก็อศผลัดเปลี่ยนมาดูแลไปก่อน
กว่าสถานการณ์โควิดสิบเก้าจะเบาลงนะคะ
ล่าสุดทางจังหวัดเนี่ยนำตัวน้องกลิ้งไปรักษาที่โรงพยาบาลสวรรค์ประชารักษ์อย่างเร่งด่วนแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่อนามัยเขาห้วยลุงก็ประสานทางเทศบาลบ้านแดนนำรถพยาบาลมารับด้วย
ก็ต้องมีเจ้าหน้าที่กว่าสิบคนช่วยกันพยุงตัวน้องเดินขึ้นรถไปอย่างทุลักทุเลนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวด้วยค่ะเนี่ยน้องยังเดินได้อยู่แต่ว่าไม่ไกลมากนะคะ
ลดน้ำหนักแล้วก็รับประทานอาหารอย่างที่คุณหมอเขาบอกไว้ตามที่กำหนดไว้ของ หวานของมันของทอดนี่งดไปเลยนะ คะ ค่ะ ใช่ ค่ะ